วันนี้ความคืบหน้าของเรื่องบ้านสามชั้นนะครับที่ไฟไหม้แล้วก็พังถล่มลงมา
หน่วยงานที่เกี่ยวข้องก็เริ่มที่จะเข้าไปตรวจสอบแล้ว
ขณะที่เจ้าของบ้านก็ออกมายอมรับนะครับจากจากต่างประเทศเลย
เพราะยังอยู่ญี่ปุ่นบอกว่าในบ้านของเขานี้ก็มีอุปกรณ์หลายอย่างนะครับ
ที่ยอมรับว่ามันเป็นเชื้อไฟอย่างดี
ขณะที่ญาติเนี่ยครับคุณผู้ชมครับเขามากันนะฮะ
เอาน้ำมา เอาหลายสิ่งหลายอย่างมาทำพิธี
เพื่ออัญเชิญดวงวิญญาณทั้งสามคนกลับบ้าน
มีบายสีด้วยพันพุ่มเนี่ยนะฮะ
ทำไมต้องเอาน้ำเย็นๆมานะฮะเดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟัง
เมื่อวานนี้ครอบครัวของนายสมัญญาประภัยอายุ สี่สิบสี่ ปี
นายอัตภพลท้วมทองอายุยี่สิบหกปี
และนายสุทัศน์เปลี่ยนกลัดอายุสามสิบแปดปีกู้ภัยที่เสียชีวิต
คุณผู้ชมรู้ไหมครับว่าทั้งสามคนนี้เป็นญาติกันนะ

คือเขามายังจุดเกิดเหตุนี้เพื่อทำพิธีเชิญดวงวิญญาณ
โดยครอบครัวเตรียมผ้าไตรสามชุดเครื่องเส้นไหว้
ดอกไม้ทูบเทียนมาทำพิธีด้วยครับ
คุณพ่อสุเทพท้วมทองอายุห้าสิบหกปี
เป็นพ่อของนายอัธพลผู้เสียชีวิตเล่าบอกว่า
เขาตัวเขาเองเนี่ยตัวคุณพ่อเองเนี่ยเคยเป็นเจ้าหน้าที่อาสาสมัครกู้ภัยมาก่อน
กระทั่งลูกชายอายุยี่สิบเห็นพ่อทำชื่นชอบเหลือเกินงานจิตอาสา
จึงไปเป็นอาสากู้ภัยตามรอยพ่อทำมาได้หกปีแล้วครับ
ช่วงเช้ามืดของวันที่สามเมษายนวันเกิดเหตุเนี่ย

แล้วมีเสียงวิทยุนะฮะวิทยุสื่อสารวอนนะฮะแจ้งมาบอกว่า

ลูกชายรีบแต่งตัวออกไปโดยยังไม่ได้พูดคุยกับใครในบ้านเลยครับคุณผู้ชมครับ
กระทั่งช่วงเจ็ดโมงเช้าฮะรุ่นพี่ของลูกชายโทรมาบอกว่า
ไอ้บ้านที่ลูกชายมาช่วยเนี่ยที่ไฟไหม้เนี่ยมันถล่ม
แล้วลูกชายของเขาก็ติดอยู่ข้างในครับ
ขณะนั้นพ่อก็ยังไม่คิดอะไรมากนะ
เข้าใจว่าลูกชายน่าจะปลอดภัยแหละเหมือนทุกครั้งที่ผ่านมา

ตอนนั้นเห็นร่างลูกชายถูกทับอยู่แล้วครับคุณผู้ชมครับ
ตอนนั้นลูกชายยังถามโต้ตอบได้นะ

พ่อผมร้อนหิวน้ำจะไม่ไหวแล้ว
กระทั่งผ่านไปหลายชั่วโมงครับคุณผู้ชมครับ

จนลูกชายของเขาทนไม่ไหวและเสียชีวิตในที่สุดครับคุณผู้ชม

คุณพ่อยอมรับว่าเสียใจมากกับลูกชายที่จากไปอย่างกระทันหันแบบนี้
แต่ภูมิใจในตัวลูกชายเหลือเกิน

และช่วยเหลือผู้คนจนวินาทีสุดท้าย
ส่วนสาเหตุที่มาทำพิธีเชิญดวงวิญญาณนั้นครับคุณผู้ชมครับ

ปู่ของนายอัตภพลเมื่อกี้เนี่ย
ท่านบวชเป็นพระอยู่ที่วัดสาราแดง
เล่ามาบอกว่าฝันเห็นอัตภพลสุทัศน์สมัญญา
เดินมาเรียกหน้ากุฏิคุณผู้ชมครับผมขนลุกฮะอืม
แล้วเล่าบอกว่าหลวงพ่อร้อนมากหิวน้ำมาก
ถ้ามาทำพิธีเชิญดวงวิญญาณหรือจะมาที่เกิดเหตุ
เอาน้ำดื่มมาให้ด้วยนะ

และที่สำคัญที่มาในครั้งนี้ในฝันนะ
คือจะมาลาหลวงปู่นะครับนะครับ
เพราะว่าพวกเขาจะต้องไปแล้วครับคุณผู้ชมครับ
ปู่เขามาเล่าให้ฟังว่าหลานสองคนเป็นจูงมือไปลาเขา
ว่าจะไปนะ ว่าจะไปแล้ว
ผมคิดว่ายังไงก็ปลอดภัยเพราะว่ามันถล่มไม่เยอะ
ถล่มแต่ด้านหน้าเขาบอกว่าอยู่ด้านหลัง
แล้วถามป๊อปเรียกป๊อปก็ยังมีการตอบสนองอยู่
แล้วพอตอนสายถึงได้นิ่ง ภูมิใจเขาครับ
ดีกว่าเขาไปประสบอุบัติเหตุตามท้องถนนอะไรแบบนั้นไม่มีเกียรติ
ดูวิธีคิดของครอบครัวที่เขาเป็นจิตอาสาสิครับ

ผู้ใจบุญนะหลายหน่วยงานติดต่อเข้ามาเปิดบัญชีหน่อยสิอยากจะบริจาค
อยากจะช่วยเหลือแต่ครอบครัวเขาทำยังไงรู้ไหมครับคุณผู้ชมครับก๊อฟปุ้ยครับ ค่ะ
ครอบครัวไม่ขอรับไม่ขอเปิดบัญชีบริจาคใด
เพราะว่าสิ่งที่ลูกของเขาทำที่อัธพลทำมาทำด้วยใจไม่เคยหวังสิ่งตอบแทน

ขณะที่นายเออดิษรโสภาหรือว่าเอมิเนียนคนนี้เป็นเจ้าของบ้านที่เกิดเหตุครับเขาอยู่
ญี่ปุ่นฮะตอนนี้ฮะเขาโพสต์คลิปผ่าน เฟซบุ๊ก เป็นภาพขณะทดสอบระบบสแกนหน้าก่อนเข้า
ประตูห้องที่ญี่ปุ่นที่ชั้นสองนะครับมันจะร้องเตือนให้ใส่หน้ากากอนามัยก่อนเข้า
แล้วก็เห็นข้าวของที่อยู่ในห้อง แล้วก็ระบุข้อความแบบนี้บอกว่า นี่คือระบบที่
ติดตั้งในบ้านหลังที่ไฟไหม้ ยอมรับว่าเต็มไปด้วยวัตถุไวไฟมีอะไรบ้าง
หนังสือเรียนดำน้ำกว่าหมื่นเล่ม หน้ากากเจลแอลกอฮอล์ที่เขาพร้อมบริจาค พิพิธภัณฑ์
ถ้ำหลวงขุนน้ำนางนอนส่วนตัวอันนี้เราไม่รู้นะว่ารูปลักษณะมันเป็นยังไง
อุปกรณ์เทคโนโลยีต่างๆมีเพียบเขาบอก ส่วนตัวในเอนะครับบอกว่าทำบุญให้กับ
ทอมมี่หรือว่านายเกียรติแพทสันผู้เสียชีวิตเขาทำบุญที่วัดไทยที่ญี่ปุ่นให้
แล้วไอ้ข้าวของที่เขามีการโพสต์เนี่ยมันก็สอดคล้องกับที่วสทไปตรวจ
แอลกอฮอลต่างเนี่ยมันยิ่งไปเพิ่ม อุณหภูมิแรงดันทำให้โครงสร้างของบ้าน อุณหภูมิ
มันอาจจะเสียหายกว่าที่มันควรจะเป็นอะไรแบบนี้นะฮะซึ่งในบ้านก็มีจริง
เอามาดูวิศวกรโยธาของเขตทวีวัฒนาบ้างเข้าไปตรวจสอบบ้านที่เกิดเหตุครับ
แล้วก็มีตัวแทนของเจ้าของบ้านด้วย
คือจะมาขออนุญาตลื้อถอนอาคารนั่นแหละ
คือจะมีการส่งวิศวกรเข้าไปก่อนครับ
ประเมินความปลอดภัยของการลื้อถอนก่อน
ในขณะเดียวกันตำรวจก็ ตำรวจพิสูจน์หลักฐานนะนะ
ก็จะเข้าไปตรวจสอบด้วยจะไปเก็บหลักฐาน
หาสาเหตุของการเกิดไฟไหม้ไงครับคุณผู้ชมฮะ
ขณะเดียวกันครับตำรวจสนธรรมศาลาเนี่ย
ได้สอบสวนตัวแทนเจ้าของบ้านเบื้องต้นบอกว่า
ก็เป็นไปตามข่าวนั่นแหละครับคือไฟเนี่ย
มันเริ่มจากป้อมยามเก่าในบ้าน
คือในนั้นมีปั๊มลมครับเสียบปลั๊กไว้ตลอด
ไฟก็ลุกไหม้ที่นอนเบาะรถที่อยู่ตรงนั้นคล้ายห้องเก็บของ
ลุกลามไปยังอุปกรณ์ว่ายน้ำแล้วก็สิ่งที่เป็นพลาสติก
อย่างที่เจ้าของบ้านโพสต์บอกมาจากญี่ปุ่นนะครับ
ในบ้านมีการติดตั้งกล้องวงจรปิดไว้
มีตู้เก็บเซิร์ฟเวอร์สามตัวอยู่ฝั่งซ้ายของตัวบ้าน
คาดว่าไม่ได้ถูกเพลิงไหม้
เอาล่ะครับคุณผู้ชมฮะ
ลองดูซิว่าในเซิร์ฟเวอร์เนี่ยนะครับ
ในกล้องวงจรปิดเนี่ยมันจะเห็นภาพอะไรบ้าง
เผื่อว่าจะได้มาทางวิศวกรเขามาวินิจฉัยกันได้
นะครับก็รอการตรวจสอบคิดว่าประมาณหนึ่งสัปดาห์น่าจะรู้ฮะ